ซึ่งเธอเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะ

วัยรุ่นใสผู้หญิงหน้าตาน่ารักคนหนึ่ง

คือเขาทั้งร้องเพลงโคเวอร์

เพลงที่ดังอยู่โคเวอร์เต้นก็มีเต้นก็มี
ไปเที่ยวก็มีไปเก็บสตอเบอรี่
ชวนทำอาหารก็มีคือทำหลายอย่าง

เงินก็เข้ามาไหลเข้ามาจากการโฆษณา
ก่อนหน้านี้เธอเคยเป็นข่าวดังมาอีกเรื่องหนึ่ง

เก็บเงินใส่ขันเซอร์ไพรส์แม่
มาแล้วช่วงวันสงกรานได้เงินแสนนึง

เพราะว่าลูกเก่งจังเลย
แต่คราวนี้ไม่ใช่แสนแล้วนะครับคุณผู้ชม
เอาเงินหนึ่งล้านบาทที่เก็บหอมรอมริบ
แอบเก็บไว้ในกระติ๊บข้าวเหนียว
เอามาเซอร์ไพรส์ให้คุณแม่อีกแล้วครับ
ไปดูกันฮะ

มีถุงอะ เดี๋ยว ยัง
นุ่ม เฮ้ย อะไร

อะไรอะ เดี๋ยวข้าวหกเดี๋ยว เดี๋ยว
คุณผู้ชมครับและเงินในกระติ๊บเนี่ย
หนึ่งล้านบาทเงินสด

หลานบอกเงินน่ะเงินเงิน
คุณแม่ดูกรี๊ดกรี๊ดคุณแม่กรี๊ด
เงินแหมกำลังจกข้าวเหนียวจะกินส้มตำกันอยู่แหม
คราวนี้เป็นเงินหนึ่งล้านบาทนะครับ
เพราะว่านางสาวนัทธิชานามวงหรือเก๋ไก่
ปัจจุบันมียอดติดตามเกือบสามล้านคน
เชื่อไหมคนดูสองล้านคนแล้วไง
ให้ใครให้แม่ไงหนูอยากให้แม่ด้วยใจไง
เพื่ออะไรเพื่อให้คุณแม่เอาไปปลดหนี้ปลดสิน

คุณแม่เธอก็ลำบากในการหนึ่งเลี้ยงดูเธอ
ค่าบ้านค่าผ่อนค่าดอกเบี้ย
แล้วก่อนหน้านี้คุณแม่ไม่มีตังค์ไปเยี่ยมยายเยี่ยมญาติ
เก๋ไก่เขาก็เลยตั้งใจในการเก็บเงิน
นะครับแล้วก็จะแอบซ่อนไว้มาเตอร์ไพรส์คุณแม่ทีเดียวเป็นก้อนโตไปเลย
ล้านหนึ่งคุณแม่ก็โอ้โหน้ำตาไหลดีใจเลยล่ะครับ
เดี๋ยวก็จะเห็นขั้นตอนเธอค่อยเก็บเงินใส่กระติ๊บได้ทีละ
มัดหนึ่งก็หนึ่งแสนไงคุณมัดละแสนละแสนละแสนละแสนนะฮะ
บอกว่าก่อนที่จะลงคลิปนี้คิดอยู่เหมือนกัน
ปรึกษาหลายคนเหมือนกันไม่รู้ว่าจะมีดราม่าในทางลบมาหรือเปล่า
ว่าเธออวดรวยอวดร่ำอวดรวยอะไรหรือเปล่า

เธอบอกว่าเธอตั้งใจในการเก็บหอมรอมริบ
และอยากให้ทุกคนนะรู้ว่าจากร้อยเป็นพัน
จากพันเป็นหมื่นจากหมื่นเป็นแสนจากแสนเป็นล้าน

แต่ถ้าเก๋เธอเรียกตัวเองว่าเก๋
แต่ถ้าเก๋มัวแต่เอาเงินไปซื้อรองเท้าแพงหลายคู่

คงไม่มีโอกาสมาตอบแทนพระคุณแม่แบบนี้
เลยอยากให้เด็กอยากให้น้องหนูเนี่ย
ได้รู้จักถึงเรื่องของการมัธยัติด้วยนะครับ
ค่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะ
ได้มากใช้น้อยเป็นยังไงเธอบอกแบบนี้
ได้น้อยใช้น้อยก็นี่แหละยิ่งเป็นความประหยัด
คือไม่ว่าจะได้มาเท่าไหร่เราใช้น้อยคือดีที่สุด
แต่เธอบอกว่าบอกว่าอะไรนะแอบพูดเล่นก็คือบอกว่า
อยากจะให้ได้อีกสิบเท่าให้หนึ่งเท่า
สิ่งที่ได้มาหลังจากนี้ให้เพิ่มเป็น๑๐เท่า